คุณผู้ชมฮะในคดีของคุณแตงโม

หอบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เขาบอกเขารวบรวมมาได้ยี่สิบชุด
แล้วก็รายชื่อของพยานบุคคลฝั่งของเขาอีกสิบสามคน

ปิดจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตในวันเกิดเหตุ

มีเรือสปีดโบสต์สองลำ ค่ะ
สิ่งที่สำคัญมากคือมีเรือสองลำ
เรือลำหนึ่งน่าจะถูกนำไปขายทอดตลาด

และเชื่อว่าตำรวจรู้ข้อมูลนี้เป็นอย่างดี
แต่ทำไมไม่มีเปิดเผยไม่มีอยู่ในสำนวน
เรื่องบาดแผลบาดแผลใหญ่ขาข้างขวาของแตงโม
เกิดจากของมีคมไม่ใช่ใบพัดเรือแน่นอน
เรื่องของโครนในปอดของแตงโม

แสดงว่าจมน้ำตื้นไม่ใช่จุดจมที่ตำรวจสรุป

ยารักษาโรคซึมเศร้าในร่างกายของแตงโม
ต้องตรวจสอบว่าแตงโมถูกวางยาหรือไม่
และจะนำพยานหลักฐานที่นายอาชียะเอามาให้
ส่วนกรณีที่นางสาวรสนาโตศิตรกูล
ก็จะรวมเป็นสำนวนเดียวกันเอาไว้ซะเลย
นี่คือความเคลื่อนไหวของนายอาชียะเมื่อเช้านี้ฮะ
ค่ะส่วนวันนี้มาตอนเที่ยงค่ะ
ก็มีความเคลื่อนไหวของคุณกระติกค่ะ
ไปที่สอนอมีนบุรีนี่มาพร้อมกับทนายเลยนะคะ
ทนายพรศักดิ์วิพาทอาพานนท์ก็มาพร้อมกัน
แล้วก็จะมาแจ้งความดำเนินคดีกับคุณจิน
คุณจินสามีของคุณหนิงปณิตาข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
กติกบอกนะว่ามาแจ้งความก็คือกรณีเดียวกันกับแซนเลย
แซนก็ถูกด่าทอในโลกโซเชียลแล้วไม่ได้หวังคำขอโทษด้วยนะ
มาวันนี้เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
นี่นักข่าวเจาะไมค์สัมภาษณ์เดี๋ยวลองฟังกันหน่อยค่ะ
เราเห็นกันคนละที่เนอะเพราะว่าตอนโพสต์เนี่ยก็ไม่ทราบหรอกว่าเขาจะโพสต์พอดีเอ่อ

โอ้โหคุณกติกบอกว่ามีเป็นร้อยเป็นพันที่พูดไม่ออก
มันจุกอกอยู่นะมาถึงตอนนี้นะฮะ
แต่หลังจากเป็นคดีขึ้นมานะฮะตั้งแต่คดีของคุณแตงโมแล้ว
บอกผ่านมาสามเดือนแล้วเธอฝึกความอดทนมากนะ
กัดฟันจนฟันแตกแล้วครับพี่
กับนักข่าวแบบนี้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะฮะ
และทีนี้เวลาอ่านคอมเมนต์อ่านข้อความติดตามข่าวสาร
อะไรที่มันกระทบเราต้องทิ้งเวลาไว้สองวัน
สองวันเพราะอะไรเราจะได้ใจเย็นขึ้น
บอกว่าข้อความหรืออะไรต่างที่คนหมินประมาทเรา

แต่อะไรที่มันไม่กระทบก็ปล่อยเข้าไป

ทนายของคุณจินกับคุณหนิงเขานะ

นอกจากนั้นค่ะเรื่องของคุณแอนนาหน่อยละกัน

โดนกระแสโจมตีเรื่องของการไปเป็นพรีเซนเตอร์ขายหวยออนไลน์

แล้วเธอก็ไปอยู่ต่างประเทศซะงั้นตอนนี้

ตำรวจมาบุกค้นบ้านเธอหรือเปล่า

เพราะตัวเองจะโดนคดีเองอะไรแบบนี้นะ
ทีนี้คุณแจ๊กกะรีนก็เลยต่อสายตรงคุยจากอเมริกาเลยนะคะ
ซึ่งคุณแอนนาบอกว่าเรื่องพวกนี้มันไม่จริงนะ
เรื่องที่บอกว่ามีตำรวจมาบุคคลบ้านเนี่ย
แล้วคุณแอนนาก็ยืนยันว่าไม่มีคดีอาญาติดตัวด้วย
คือก่อนหน้านี้ตำรวจเคยมาค้นที่โกดังไปแล้ว

เพื่อนคุณแอนนาว่ายังไงฟังเสียงสักนิดหนึ่ง
หนูยังอยากให้คนไปโฟกัสคดีของเพื่อนมากกว่าที่จะมาโฟกัสเรื่องหนู แล้วก็ตัวหนูเองหนูไม่อยากได้แสงอะไรแล้วหนูรู้สึกว่า บางครั้งคนเข้าใจก็เข้าใจ บางทีคนไม่เข้าใจคนก็ตีความว่า ค่ะ
เราเอาแสงนี้มาหากินหนูรู้สึกว่า
หนูรู้สึกไม่ดี ดังนั้นหนูขอ drop ตัวเองโดยการที่
ไม่ไปยุ่งกับเรื่องคดีแล้วก็ drop ตัวเองจากทุกสิ่งทุกอย่าง
ที่บ้านกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมปกติดีกว่า เนี่ยค่ะคือเธอก็ยืนยันว่า
ยังไงเดี๋ยวก็กลับไทยนะแล้วเดี๋ยวกลับมาจะแถลงข่าวกับคุณตาบอยสเกาด้วย ทางด้านทนาย